ตอนนี้เนี่ยนะฮะชาวบ้านก็แตกตื่นนะฮะที่กาลสินเนี่ยเขาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการพบแสงไฟประหลาดเนี่ยนะฮะ
ลอยมาอยู่ในหมู่บ้าน เขาเชื่อกันเหลือเกินว่าน่าจะเป็นผีกระสือ อีกแล้ว
เขา บอกมีผู้ ถ่าย ภาพวิดีโอแสงไฟนี้ได้ด้วย ไป ดูคลิปก่อน ไป ดูคลิปก่อนไปดูได้ไหม อะ ค่ะ ไป ดูคลิปก่อน มีด้วยมี เหรอ

อะไรอย่างนี้ไหม พูดไปเรื่อยอะฉันว่า แล้วคือเขาจะลอยอยู่กับที่ตรงนั้นเหรอคะหรือว่าเขาจะต้องลอยไปทางอื่น
นี่อะไรอะมันคืออะไรอะ ปลากระเบนหรือเปล่า ก็นี่เขาถ่ายเป็นคลิป มาใช้มือถือถ่ายมาบอกว่านี่เป็นภาพของ กระสืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แต่อันนี้มันไม่นะ
ใช่เหรออะไรอะมันคือตัวอะไรอะ
สันนิษฐานกันนะว่าอาจจะเป็นกระสือเพราะว่า

นี่ลอยออกไปไกลแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว

หากินหมาด้วย

ที่ปาก แถวลาดพร้าวก็น่าจะได้แล้วเยอะแยะดีกินไก่อย่างเงี้ย เขาไปสันนิษฐานว่าเป็น คือ
มาฟังข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเหลาหลวงนะฮะ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินคุณผู้ชม
หลังทราบว่าเมื่อคืนนี้มีชาวบ้านสามารถถ่ายคลิปวิดีโอ
เมื่อกี้เนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นแสงไฟเนี่ยประหลาดเนี่ยลอยไปลอยมา
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยเชื่อกันนะคุณผู้ชมครับบอกว่า
ไอ้เนี่ยมันคือผีกระสือนะฮะสร้างความหวาดกลัวชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย
ปรากฏว่านายองค์อาจวิริพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของคลิปวิดีโอก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
ได้ยินเรื่องแสงไฟประหลาดจากปากชาวบ้านมาหลายวันมากแล้ว
โดยช่วงเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ได้ยินชาวบ้านเนี่ยนะฮะว่า
พบแสงไฟประหลาดเข้ามาในหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ
ก็เลยนำกล้องวีดีโอนะฮะที่เตรียมเอาไว้เนี่ยออกมาถ่าย
ซึ่งเมื่อถ่ายดูแล้วก็พบความประหลาดนะครับเมื่อแสงไฟที่พบเห็นเนี่ย
ไม่เหมือนแสงไฟดวงดาวหรือว่าแสงไฟจากไฟฟ้านะครับค่ะ
แต่เป็นแสงไฟสีเขียวอมแดงกำลังวิ่งเข้ามาหาตัวเราเลยแบบเลื่อยมาอย่างนี้
ระยะความสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ซูมเข้าไปใกล้แล้วก็พบว่าไม่เหมือนแสงไฟธรรมดา
คล้ายกับสิ่งที่มีชีวิตเขาว่าอย่างนั้นนะ มีชีวิตยังไง
ซึ่งขณะนั้นทุกคนเนี่ยนะที่พบเห็นเนี่ยรวมใกล้ๆเขาด้วยเนี่ยนะต่างหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก
แต่ไม่สามารถตามทันเพราะดวงไฟดวงนั้นเนี่ยหายวับไปกับตาเลย
จากการสอบถามชาวบ้านก็ยังมีการทราบอีกนะครับว่า

ยังได้มีสุนัขเนี่ยนะฮะหรือหมาเนี่ยแหละ

สัตว์เลี้ยงเนี่ยเริ่มตายตามไปเช่นกัน
ชาวบ้านจึงหวั่นกลัวนะหวาดกลัวนะครับว่า
อาจจะเป็นผีกระสือออกมาหากินในช่วงค่ำคืน
ทำให้ชาวบ้านปิดบ้านกันอย่างแบบมิดชิดเลยนะ

กลัวว่าผีกระสือเนี่ยจะมากินเขาอีก
อึนะ เออ แต่กำลังจะถามกระสือกินหมาด้วยเหรอ

ถ้ามดดำอ้าปากแล้วเห็นหางปุ๊บก็นั่นแหละเขาล่ะ
ทำไมมันไปกินไก่วะ แถวลาดพร้าว
ทีนี้ต้องถามพี่ม้าเชื่อไหม

สูงร้อยเมตรใครจะไปสูงร้อยเมตรอย่างนั้น

เอาไฟฉายติดไม้ไผ่แล้วก็เดินไปถือไม้ถือมาอย่างนี้

เขาบอกลักษณะเป็นสีเขียวอมแดง
แล้วก็แวบแล้วก็ลอยมา

เรื่องของกระสือนี่เราได้ยินมานานเนอะ

แบบพูดถึงอะไร อย่างนี้กันอยู่ เรื่อยๆ เอางี้คุณผู้ชมท่านใด

เชื่อหรือเคยเห็นผีกระสือหรือคิด มีกี่ผีกระสือมีจริง อืม เล่า

คุณหนุ่มเล่าเป็นตาย่านเนาะ ตาย่านเนาะ ตาย่านเนาะ เล่าเป็นตาย่านเนาะ ตาย่าน
ตาย่าน ภาษาเหนือเหรอจ๊ะ ตาย่าน ภาษาอย่าง อันนี้เป็น ไม่ใช่ค่ะ

ก็ดูในละครนาคีก็พูดแบบนี้บ่อย
ตาย่านนะ ตาย่านเนาะโอเคนะครับ ตาย่าน

เหมือนเวตา กองกอยกองกอยผีกองกอย
ผีกระสือ เหรอ ผีกระสือน่ากลัวเขาบอกเห็นไหมล่ะ

ไปดูในไมค์ไทยรัฐก็ได้
แมลงอะไร ตัวอย่างงี้ ไม่ใช่ หิ่งห้อยมันตัวเล็ก ไอ้นี่มันกรองลูก เบ้อเร่อเลยแล้วเป็นไฟเขียว หิ่งห้อย อุ้ย หิ่งห้อย มันใหญ่กว่านี้ อืม หิ่ง